ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยเดินทางจากกรุงเทพแล้วไปจังหวัดร้อยเอ็ด
คือตามกระบวนการมาตรการของโรคโควิดเนี่ยนะคะ
คือยังไงคะก็ต้องมีการกักตัวถูกไหม
ไม่กักตัวไม่ว่าแถมขึ้นป้ายด้วยค่ะ
ลักษณะคือท้าทายคนในพื้นที่บอกโอ้ไม่ถูกใจสิ่งนี้

ข้อความหลักสามข้อความอ่านเลยค่ะ

กูนี่แหละจะเป็นคนปล่อยเชื้อวงเล็บเชื้อเพลิง
ไอ้บรรทัศน์สุดท้ายเนี่ยอาจจะโดนโทษได้นะ

พวกมึงอยากมีปัญหาใช่ไหมกูจะปล่อยเชื้อให้ดู
ป้ายที่สามแน่จริงทำตาต่อตาตีนต่อตีนโว้ย

ร้อนแรงเลยนะคะในโลกออนไลน์คุณผู้ชม
คือเอาจริงพอมีข่าวว่าเขาเนี่ย
จะเดินทางจากกรุงเทพไปร้อยเอ็ดกรุงเทพเนี่ย
เป็นพื้นที่ควบคุมอย่างสูงสุดเลย
สีแดงฉานเลยค่ะแดงเข้มเลยนะคะ
แน่นอนเข้าไปในพื้นที่ก็ต้องมีการกักตัว สิบสี่ วัน
ไม่กักตัวไม่ว่าขึ้นป้ายท้าทายแบบนี้
คนในพื้นที่บอกไม่สบายใจไม่สบายใจไม่เป็นไร
ใจเย็นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ปรากฏว่าบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านขวาว
ตำบลขวาวอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดนะคะแต่ปรากฏว่าไงล่ะก๊อกก๊อกก๊อกเห็นไหม
ลูกกุญแจแม่กุญแจน่ะปิดจากด้านนอกไม่มีคนอยู่ค่ะ
ส่วนเชือกแล้วก็ป้ายข้อความตอนที่นักข่าวของเราไป
ไม่ปรากฏแล้วนะคะไม่เหมือนกับที่โพสต์ในโซเชียลนะคะ
เรามีโอกาสสอบถามนายแดงพันธังเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าบ้านขวาง
เล่าบอกว่าสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากอำเภอว่า
มีลูกบ้านเดินทางกลับมาจากกรุงเทพมหานครเป็นชายอายุสามสิบปี
ก็เลยเตรียมที่จะยื่นแบบรายงานตัวเพื่อให้เขาเนี่ย
รับการกักตัวตามประกาศของทางจังหวัดร้อยเอ็ด
กระทั่งเมื่อเช้า สิบสอง กรกฎาคม ตนพร้อมกับคณะกรรมการติดต่อโรคของจังหวัด
ก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะตำบลบ้านขวาว
เพื่อมาตรวจสอบพบว่ามีเชือกเหลืองกั้นอยู่
และมีป้ายเนี่ยไอ้สามข้อความเนี่ยลักษณะท้าทายเนี่ยติดอยู่ด้วย
แต่ไม่มีใครอยู่บ้านอ้าวไม่มีใครอยู่บ้านแสดงว่าไม่กักตัวใช่ไหม
ทีนี้แหละเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดเขาก็เลยเอา
เชือกสีเหลืองเนี่ยออกเอาป้ายเนี่ยออกไม่ใช่เจ้าตัวเอาออกเองนะคะ
เบื้องต้นค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลว่าชายคนดังกล่าวเนี่ย
ไปกักตัวที่ไหนแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบต่อไป
แล้วคนที่เป็นคนที่แชร์ภาพภาพนี้คนแรกเนี่ยนะคะ
ก็ตอนนี้บอกว่ามีการแชร์ประกาศของจังหวัด
แชร์ประกาศของจังหวัดคืออยากให้จังหวัดเนี่ย
แจ้งความเอาผิดกับผู้ชายคนนี้
ผิดทุกข้อนะ คือ ป้ายแบบนี้มันมันผิดอยู่แล้วอะ ผิดทุก ข้อ เลย
จะให้มาเป็นวงเล็บมีเขาเรียกอะไรมีหัวในแพทย์
เล็บคือหัวหมอแล้วไปปล่อยเชื้อวงเล็บเชื้อเพลิง
แต่ว่าพรกรฉุกเฉินอย่าไปเล่นกับมันนะฮะ
ก็คือถ้าเผยแพร่ข้อความที่ก่อให้เกิดความหวาดกลัว
มีความผิดนะครับคุกนะฮะใช่ครับ คือร้อยเอ็ดยังคงน่ากลัวนะคะ
ถ้าเกิดว่าไปดูระลอกเดือนเมษายนตอนนี้เนี่ยเก้าร้อยสี่สิบห้ารายมีคนติดเชื้อ